ดูเรื่องนี้ยังโอ้โหยังไม่หายเครียดเพราะว่าเรื่องนี้เป็นการฆ่าโหด
โหดจริง ๆ ค่ะในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ เมื่อมีการฆ่าพ่อค้าที่เป็นนายหน้าทุเรียน
ลักษณะการฆ่าของเขามีการใช้กระสอบปุ๋ยคุมหัวมัดมือมัดเท้า
ฆ่าฝังดินอยู่ในพื้นที่สวนทุเรียนจังหวัดนราธิวาสนะคะ และที่สำคัญคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยไม่ใช่ใครที่ไหน
เจ้าของที่ดินบริเวณจุดเกิดเหตุที่มีการพบศพนี่แหละค่ะหลังเกิดเหตุหายตัวไปแบบไร้เงาเลยนะคะ จุดนี้ภายหลังจากที่ตำรวจสภ.รือเสาะได้รับแจ้งก็มีการลงพื้นที่ไปพร้อมกับแพทย์เวร
กู้ภัยต่างนะคะเพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุ
ก็เจอศพของคนตายอยู่ที่บริเวณริมตลิ่งภายในพื้นที่ของตำบลสุวารีอำเภอรือสอ
จังหวัดนราธิวาสนะคะเป็นหมู่บ้านตายา
ทีนี้ในที่เกิดเหตุค่ะก็ต้องมีการเดินเท้าเข้าไปภายในสวนยางพารา
ส่วนผลไม้ระยะทางจากถนนเข้าไปประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะคะคุณผู้ชม
จุดที่ไปเจอเนี่ยค่ะคือไปเจอสภาพศพคนตาย
นอนคว่ำหน้าใส่เสื้อยืดโปโลสีฟ้านุ่งสลงลายหมากรุกสีน้ำตาล
ที่บริเวณหัวโอ้โหถูกครอบด้วยกระสอบที่เป็นเหมือนกับกระสอบปุ๋ยใส่ข้าวสารนะคะ
คลุมหัวไว้มีการใช้เชือกฟางรัดไว้
แล้วก็มือกับเท้าทั้งสองข้างเนี่ยก็ใช้เชือกฟางในการผูกมัดไว้เช่นกัน
ฆ่าตายอย่างสลดแบบนี้แล้วก็คาดว่าน่าจะตายมาไม่ต่ำกว่าสามวันนะคะ
โอ้โหเยี่ยมโหดจริงจริง ทีนี้ภายหลังจากที่ตำรวจได้มีการขุดเจอศพ
ก็มีการนำศพนะคะส่งผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลอย่างละเอียดต่อไป
ก่อนประสานญาติมารับนะคะ
ทีนี้ต่อมาค่ะภายหลังจากที่มีการเหมือนกับเจอศพ
ก็เลยมีการสอบสวนตัวนางสาวแยนะสามะวัยหกสิบปี
เจ้าตัวยืนยันว่าคนตายคือสามีทราบชื่อคนตายคือนายเจ๊ลงเบื่อแบ่
วัยเจ็ดสิบเอ็ดปีนะคะเป็นสามีของเธอค่ะ
ซึ่งตัวคนตายเนี่ยมีอาชีพเป็นนายหน้ารับซื้อทุเรียน
เธอไปแจ้งความเพราะว่าผัวเนี่ยหายออกไปจากบ้านเนี่ยนะคะ
คนตายหายไปตั้งแต่วันที่หกกันยายนนะคะ
โดยมีการขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำออกไปจากบ้าน
หายตัวไปแล้วก็เธอเหมือนกับตามหาไม่เจอเลยนะคะ
ไม่ว่าจะไปที่สวนทุเรียนหรืออะไรต่าง
สุดท้ายเลยตัดสินใจแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่วันที่หกกันยายน
นับถึงวันนี้เกือบสี่วันแล้ว
ขณะที่ด้านของนางสาวปาติมอคคางาค่ะหลานสาวคนตายเธอบอกว่า
ปกติแล้วเนี่ยคนตายก็จะไปกลับทุกวันนะคะที่บ้านแล้วก็ที่สวนทุเรียน
ที่ผ่านมาคนตายไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
แล้วก็เป็นคนที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่น
มีน้ำใจต่อสังคมหรือแม้กระทั่งเพื่อนบ้านมีปัญหา
เขาก็จะเป็นตัวกลางในการเคลียร์ให้
เพราะว่าอยากให้ทุกคนเหมือนกับปลองดองสมานฉันกัน
ฟังเสียงเพิ่มเติมจากหลานสาวแล้วก็ภรรยาผู้ตายหน่อยค่ะ ไปตั้งแต่เช้าแล้วกลับมากินข้าวตอนเที่ยง แล้วก็ออกตอนเที่ยงแล้วก็ ไม่กลับ เขาบอกว่าจะไปไหน
จะเยอะกว่านี้กะแวะไม่บอกกับสังคมก็โอเค แล้วในในตัวในตัวแกมีเงินอะไรไหม รู้ว่ารู้แล้วเด้อ มีเงินหาย อ๋อไม่ไม่รู้ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะภายหลังจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่ามันเจอหลักฐานสำคัญหลายรายการเลยนะคะ
ซึ่งคาดว่าเป็นหลักฐานที่คนร้ายทิ้งเอาไว้

คนร้ายน่าจะมีการก่อเหตุตั้งแต่สองคนขึ้นไป
ซึ่งก็ต้องมีการเรียกตัวมาสอบปากคำหนึ่งใน
นั้นคือเจ้าของสวนทุเรียนบริเวณจุดเกิดเหตุ
แต่ปรากฏว่าเจ้าของสวนไปไหนคะ
หายไปเลยตั้งแต่มีการพบศพหายไปแบบไร้เงา

ส่วนปมเหตุครั้งนี้นะคะตำรวจเชื่อว่า
น่าจะมาจากความขัดแย้งส่วนตัว
ในเรื่องของการรับซื้อขายทุเรียน
เพราะว่าคนตายเองก็เป็นนายหน้าขายทุเรียน

หลังจากนี้ตำรวจก็จะมีการตามล่าตัวคนก่อเหตุ
รวมทั้งผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำต่อไปค่ะ